ข่าวนี้เมื่อกี้ขวัญบอกไปก่อนเบรกเรื่องของผัวเก่าผัวใหม่ผู้หญิงคนกลาง
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อว่าชนทิชา มีสามีใหม่แต่อดีตสามีมาระราน
สุดท้ายยิงกันเลยนะคุณผู้ชมยิงจนเขาบาดเจ็บขนาดนี้นะคะ
คนถูกยิงคือผัวเก่าเกิดอะไรขึ้นกู้ภัยเนี่ยกำลังช่วยเหลือเลยดูเนี่ยนาทีนะคะ
ตอนเข้าไปช่วยเหลือในชาติชายสินอาทหารอายุห้าสิบปีร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่หน้าบ้านหลังนึงค่ะ
ในพื้นที่ตำบลท่าข้ามที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า มีบาดแผลถูกยิงตรงไหน
ราวนมค่ะทะลุใต้รักแร้ไปหนึ่งนัด คือทางด้านของนายชาติชายเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผมมีปากเสียงทะเลาะกับเมียเก่า
เมียเก่าชื่อชนทิชาเลิศยิ่งสุขอายุสี่สิบปีก็ผมโกรธโกรธแค้นที่รถมอเตอร์ไซค์สองคัน
เปลี่ยนชื่อคนที่เป็นเจ้าของ ผมก็เลยไปทุบรถ
แล้วกลายเป็นผมโดนยิงสวนออกมาเลยแล้วคนสั่งยิงอะ

ชาติชายยังให้การได้บอกว่าก็เมียผมอะสั่งให้ผัวใหม่ยิงผม
ก็เรื่องรถที่บอกไปเมื่อกี้ไปเปลี่ยนชื่อนะคะ
ทางด้านของนางสาวชนทิชาเนี่ยอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้านตรงนั้นที่เกิดเหตุนะคะ
บอกแบบนี้เล่าว่าคนที่ก่อเหตุและเป็นมือปืนคนยิง
ชื่อว่านายพิทักษ์พรมสิริอายุสี่สิบ
พิทักษ์เนี่ยเป็นผัวใหม่ของฉันเอง
ตอนก่อนเกิดเหตุคนเจ็บชาติชายเนี่ยอดีตสามีอยู่ในซอยบ้านเดียวกันเนี่ย
อยู่ในซอยบ้านเดียวกันเลยนะเดินถือมีดปอกผลไม้มาเล่มหนึ่ง
แล้วมายืนด่าทออยู่หน้าบ้านเธอที่สำคัญทุบรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็ยังเอามีดที่เอามาไปกรีดเบาะจนพังเสียหาย
แล้วที่โอ้โหพยายามจะเดินเข้ามาในบ้านอีกต่างหากทั้งที่มีมีดอยู่กับมือ
บอกตอนนั้นเธอก็กลัวนะเลยบอกผัวใหม่บอกว่ายิงออกไปเลย
ยิงไปเลยเพราะว่าผัวใหม่ถือปืนอยู่ก็เลยยิงสวนไปทันทีหนึ่งนัด
เพราะเขาบอกว่าอดีตสามีชาติชายจะเข้ามาทำร้ายเลยจำเป็นต้องยิง
ตอนนั้นเนี่ยชาติชายล้มลงไปทางด้านของผัวใหม่เป็นยังไงคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เออเนี่ยสภาพอย่างนี้เขาก็พูดเมื่อกี้นะที่เราบอกไป
ก็สุดท้ายล้มลงแล้วตัวสามีใหม่ค่ะก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเป็นปืนขนาดจุดสองสอง
และเจ้าตัวเนี่ยทางด้านของนางสาวชนทิชาบอกว่าซื้อปืนอันนี้มาในราคา ห้าหมื่น บาท
แต่ว่าปืนยังไม่ได้มีการโอนชื่อ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าระหว่างที่มีการตรวจในจุดเกิดเหตุปรากฏ
นางสาวชนทิชาเนี่ยนะคะมีปากเสียงกับผู้หญิงคนหนึ่งมีการโต้เถียงกัน
แล้วเขาก็เลยเดาว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นย่าคนเจ็บหรือเปล่า
ไปฟังเสียงเลยฮะ ค่ะ ยายหนูส่งเงินหรือเปล่าคะ อ่าแล้วหนูถามว่าใครใครไปลักขโมยมาหลานคุณยายลักมาแต่หนูแต่หนู ถ้าขึ้นศาลแม่ก็ต้องเอาไปอยู่ดีอะค่ะคุณยาย ยายยายอย่าเข้าข้างหลานยายนะได้ไหม ใช่ส่ง เด็กด้วยเด็กอยู่กับใคร เองก็มองหน้าค่ะด้วย
ชนทิชาบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อให้สามีใหม่มามอบตัว